เตือนกันหน่อยครับคนกินผักกินผลไม้

อดีดีอยู่แล้วแต่ ก่อนกินล้างหน่อย อ่า
ถ้าไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบผู้หญิงตั้งคันคนนี้ครับ

เนี่ยข้างหลังเนี่ยอาเจียนออกมาเป็นพญาติ

โอ้โหนี่โรงพยาบาลดอนศักดิ์สุราธานี

เมื่อสองวันก่อนเนี่ยมีผู้ป่วยหญิงตั้งคันแปดเดือนนะ

คาดว่าคงกินผักผลไม้ที่ปนเปื้อนไข่พยาธิไส้เดือน

แต่อันนี้อาจจะปนเปื้อนไข่พญาติไส้เดือนครับ
เป็นชาวเมียนมาครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นี่ทางขวานี้เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นลูกจ้างแก่เนื้อปู

ทีแรกก็ท้องแปดเดือนแล้วพี่น้ำแข็ง

รีบไปโรงพยาบาลเลยแต่ระหว่างที่พบแพทย์

โอ้โหนี่พอซูมเข้าไปใกล้ในตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน

ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีครับ

แล้วก็บอกว่าพญาติไส้เดือนจัดอยู่ในกลุ่มพญาติตัวกลม

แพทย์ก็รักษาด้วยการให้ยาถ่ายพญาติ

ทำความสะอาดผักผลไม้ให้ถูกวิธีก่อนกินทุกครั้งครับ

แล้วก็หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่ปรุงไม่สุก

วงจรชีวิตของพญาติกลุ่มนี้พอเข้าสู่ตัวเราแล้วเนี่ย
ตัวอ่อนเนี่ยนะมันจะชัยทะลุเข้าสู่ปอดเลยครับ
ใช้เวลาอยู่สัก สิบถึงสิบสี่ วัน

แล้วก็จะเจาะเข้าหลอดลมเข้าคอโอ้โหฟังดูน่ากลัว
แล้วก็จะถูกกลืนลงลำไส้เล็ก

โอ้โห นี่แหละฮะ